ท่านครับวันนี้ท่านมาสอบปากคำน้ำอุ่นแล้ว ให้การยังไงบ้างครับ อ้าว พูดดังนิดนึงครับ อะไรนะ

คุณให้การว่ายังไงบ้างครับเกี่ยวกับเหตุที่เกิดขึ้นที่ท่านสอบปากคำ
จากการพูดคุยของตัว น้ำอุ่นนะครับ
เขาก็ให้การยอมรับเพียงแต่ว่า
เขาเป็นบุคคลตามที่ปรากฏในคลิปที่สื่อมวลชนได้เห็นอยู่ มาอย่างต่อเนื่อง นะครับ
แล้ว เขาแสดงว่าเขาให้การภาคเศษหรือหรือหรือรับสารภาพอะไรครับ ก็
คงจะเป็นภาคเศษนะครับถ้าจากคำพูดของเขานะครับ
เขารับเพียงแต่ว่าภาพถ่ายหรือ ตามคลิปต่างๆที่เขาอยู่กับน้องน้ำ ลาลาเบล
แล้วเขาเอาเรารับน้องเบลไปเนี่ย เขาทราบไหมว่าการกระทำของเขาเนี่ยเข้าข่ายกักขังหน่วงเหนี่ยว อ๋อ

ส่งโรงพยาบาลเขามีความต้องการอะไร
ก็ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า
ตัวเขาเองเขาไม่ทราบว่าน้องลาลาเบลจะถึงกับเสียชีวิต นะครับ
เพียงแต่คิดว่า ลาลาเบล เมา หมดส
ติ นะครับ แล้วเขามาทราบเมื่อไหร่ครับว่าลาลาเบลเสียชีวิตนะครับ
อมาทราบหลังจากที่ได้รับแจ้งจาก ญาติพี่น้อง ของลาลาเบล

ผมไม่ได้สอบถามแต่ถามเขาเมื่อกี้นะครับ
ว่าเขาทราบหลังจากที่ ที่ทาง ญาติลาลาเบล ไปแจ้ง นะครับ

ของคนอื่นๆนะครับ
ถ้ามันมีข้อกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องถึงนะครับ
ในกรณีของลาลาเบล
ก็คือสรุปณเวลานี้เราแจ้งข้อกล่าวหา นะครับ

แจ้งข้อหาในเรื่องของการหน่วงเหนี่ยวกักขัง นะฮะ จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะครับ
ซึ่งเราได้ขออนุมัติ ความเห็นชอบจากท่านผู้พิพากษา นะครับ
ในการจับกุมตัวน้องน้ำอุ่น นะครับ แล้วเราก็แจ้งข้อกล่าวหา
ตามนี้ นะครับส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้อง นะครับ
ถ้าจะพูดกันถึง ก็คือผู้สื่อข่าวหมายถึงที่บางบัวทอง
ตามที่เป็นข่าวปรากฏตั้งแต่ต้นถูกไหมครับ นะครับ
ถ้ามีข้อเกี่ยวพันกฎหมายเกี่ยวพันไปถึงกลุ่ม ที่ร่วมอยู่ด้วยนะครับ
หรือว่าใครที่ร่วมในการกระทำความผิดก็คงจะต้องถูกดำเนินคดีด้วย
แต่ณเวลานี้นะครับเราอยู่ในระหว่างที่ดำเนินการสืบสวน
ขยายผลบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับว่าจะมีใครที่เกี่ยวข้องอยู่บ้าง

หรือผิดแน่ชัดแต่มีโอกาสนะครับอาจจะเป็นข้อหาใด
ข้อหาหนึ่งหรือไม่อย่างไรก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบ
นะครับว่าขอให้พนักงานสืบสวนสอบสวน
ชุดที่เราได้ตั้งขึ้นมานะครับ กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ในการบูรณาการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ผมใช้คำพูดว่าทั้งหมดนะครับ ภาพภาพรวม
นะครับอยู่ในระหว่างดำเนินการ นะครับว่า อาจจะเข้าร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือไม่เข้าหรือจะไปเข้าข้อหาใดข้อหาหนึ่งนะครับอันนี้ขออยู่ในระหว่างดำเนินการ

ใช้เวลานานไหมครับ คาดคาดว่าใช้เวลานานไหมครับ ข้อหาในเมื่อแบบว่า ปฏิเสธอยู่คุณยังปฏิเสธจากข้อหาดูแล้วเนี่ยเรามีพยานหลักฐานอะไรที่จะเอาผิดเขาได้ได้แน่ชัดนะคะเขาก็ยังเป็นสังคมก็ยังเป็นห่วงว่าจะเอาผิดเขาได้ไหม อ๋อ
เวลานี้จากการสอบสวนปากคำหรือจากพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยนะครับ เรา ค่อนข้างจะมั่นใจ นะครับค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่า ในการกระทำความผิดของของน้องน้ำอุ่นเนี่ยน่าจะเข้าข่ายตามที่เราได้แจ้งข้อกล่าวหา นะครับ
พยานหลักฐานที่ยืนยันเนี่ยพอเปิดเผยได้ไหมคะ อ๋อขออนุญาต
เป็นเป็นในเรื่องของการสอบสวนนะครับ
ก็เป็นไปตามที่ห้วงระยะเวลาณเวลานี้นะครับแต่ขอพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนปากคำแพทย์ผู้ที่เกี่ยวข้องให้ชัดแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า แพทย์จะสามารถยืนยันได้มากน้อยขนาดไหน
นะครับ ในส่วนของข้อกล่าวหาข้อข้อกล่าวหาของข้อกล่าวหากักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วมีว่าว่าทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยได้อธิบายเขาไหมครับว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการ ไม่ได้มีเจตนาฆ่าผู้อื่นนะ สองเก้าศูนย์นะ คือเขาบอกแล้วว่านะครับ
ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาทำให้ตาย นะครับหรือผมก็
ต้องตอบกันตรงๆว่าแม้กระทั่งหน่วงเหนี่ยวกักขัง นะครับ
เขาเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาหน่วงเหนี่ยวกัก
ขัง นะครับ นะแต่เราบอกแล้วเราพิจารณา
จากการสืบสวนและสอบสวนว่าเราสามารถดำเนินคดีกับ
เขาในข้อหาตามข้อกล่าวหาที่เราได้ร้องขอ ทางท่าน
ผู้พิพากษา นะครับในการขอออกหมายจับเขา
ตามข้อกล่าวหา อ๋อถ้าไม่เห็นด้วยคงไม่ออกหมายให้ แล้วแล้วในเรื่องของการกระทำอะไร
โดนเรื่องของ
อะไรนะฮะเรื่องกระทำอนาจาร
อ๋อขออนุญาตเป็นในเรื่องของการสอบสวนปากคำแพทย์ผู้ที่เกี่ยวข้องให้ชัดแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อมันมันปรากฏชัดตามข้อกล่าวหาอยู่แล้วนะครับ

ลเนี่ยนะครับเขาถ้าเราสอบปากคำแล้วเนี่ยมันมีบางสิ่งบาง
อย่าง นะครับที่มันปรากฏนะครับว่าเขาเอง
ไม่ได้สมัครใจที่จะไป นะครับหรือว่าไป
แล้วจะเป็นยังไงตามที่ทางที่ผู้ผู้ต้องหาได้กล่าวอ้างนะครับ
ผมถึงได้เรียนให้ทราบว่าเราสามารถที่จะรวบรวมพยานหลักฐานและ
ก็ขออนุมัติออกหมายจับตามที่กล่าวหาไป นะครับ

คำพูดของเขาเขาบอกว่าเป็นการตกลงกัน

ที่แล้วไปชม
ช็อต อยากจะฝากเตือนอะไรบ้างไหมฮะ ในคดีของคุณ

ก็สิ่งหนึ่งที่ที่ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า
นะครับว่าสื่อมวลชนก็พอได้ทราบ หลายอย่างนะครับว่า
การดื่มเหล้าจนเกินขนาดนะครับ
หรือดื่มสุราจนเกินขนาดนั้นเนี่ย
มันอาจเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้ถึงกับเสียชีวิตได้
นะอย่างกรณีเช่นนี้ นะครับอย่างกรณีเช่นนี้ครับผม
การฝากขังผมตอบได้นะครับว่าเป็นวันพรุ่งนี้ นะครับ
พรุ่งนี้ นะครับถ้าทำการสอบสวน ตามขั้นตอนกระบวนการ
ในการสอบสวนเสร็จสิ้น นะครับพรุ่งนี้ไม่เกินไม่เกินสี่โมง
ไม่เกินสี่โมง นะครับไม่เกินสี่โมงเย็น

ตอนที่ควบคุมตัวน้องน้ำอุ่น
เห็นว่าพ่อกับแม่เนี่ยพาออกจากคอนโดตรงนี้ถือว่าเข้าข่ายพาผู้ต้องหาหลบหนีด้วยไหมครับ อ๋อต้องต้องอยู่ที่ว่าเจตนานะครับ
ต้องอยู่ที่ว่าเจตนานะครับว่าเขาทราบหรือไม่ นะครับว่า ว่าน้ำอุ่น
ถูกออกหมายจับแล้วหรือยัง หรือตกเป็นผู้ต้องหาแล้วหรือยัง
นะครับ อันนี้ต้องดูนะครับ นะครับเราอย่าเพิ่งไปมองว่า
เขาพาออกมาจะต้องเป็นการเข้าข่าย พาผู้ต้องหาหลบหนีหรือช่วยเหลือสนับสนุนอะไรต่างๆ
อย่าเพิ่งไปมองถึงขนาดนั้นนะครับ ครับผม เอาเป็นว่าเอาเรื่องของ น้ำอุ่นก่อนดีกว่า
ผลตรวจเกล็ดขาวที่พบในบ้านย่านบางบัวทองนี่ผลออกหรือยังคะ อะไรนะฮะ ผงสีขาวที่หล่นในพื้นนะครับที่บ้านจัดงานเลย อ๋อ
ยังฮะยังไม่ได้รับแจ้งจากภาคหนึ่งครับ ท่านครับจนถึงขณะนี้
น้ำอุ่นมีการให้การซัดทอดบุคคลที่บางบัวทองบ้างหรือยังครับ ก็ให้การเป็นประโยชน์หลายอย่างนะครับ
เป็นประโยชน์หลายอย่างนะครับ มีการซัดทอดไปถึงกี่บุคคลครับ
คำว่าซัดทอดเนี่ยนะฮะมันมันมัน มันหมายถึงยังไง
มีการกล่าวไปถึงผู้ที่ร่วมนะครับใน อ๋อผู้ที่ร่วมใช่ไหมฮะ
ที่อยู่ในวันนั้นนะฮะอ๋อเขาบอกครับเขาบอก ประมาณ
ก็เดี๋ยว น่าจะประมาณสักสิบคนได้ ประมาณสิบคน รวมผู้ตายด้วย
จริงเราก็ประสานกันมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ
นะครับว่าอันไหนส่วนไหนที่เกี่ยวกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
อย่างที่ท่านผู้บังคับการได้เคยแถลงไปแล้วว่าความผิดใดที่เกิดขึ้นในเขตของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ
เราก็จะมอบให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นผู้ดำเนินการ
ส่วนไหนที่เกี่ยวข้องหรือเป็นความผิดในเขตของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
เราก็จะดำเนินการตามวิอาญา นะครับ
ยังไม่จบครับ ยังไม่จบครับ

เรายังไม่ทราบอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า

ในเรื่องของการเสียชีวิตของลาลาเบล นะครับ
จะมีเรื่องอื่นพันเข้ามาอีกวันไหนเวลาอะไรยังไง นะครับอยู่ที่ของการขยายผลต่อเนื่องนะครับ
ณเวลานี้เนี่ย ทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเองก็ดำเนินการสืบสวนในกลุ่มต่างๆนะครับร่วมกับของเรา นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพันไปถึงเรื่องไหนเมื่อไรอย่างไรเราขยายหมดนะครับ ก็เรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ
เรื่องการประกันตัวนะครับเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนครับ คงต้อง ถามพนักงานสอบสวนผม ไม่กล้าก้าวล่วง
ณขณะนี้เราสามารถยืนยันสถานที่น้องเดลเสียชีวิตได้แล้วหรือยังคะ
ณเวลานี้สถานที่ใช่ไหมครับ ก็ขอฟังจาก แพทย์อีกครั้งหนึ่ง นะครับว่า เวลาอะไรก็จะบอกเราเห็นนะครับว่าเรารู้เวลาเสียชีวิตเราก็จะรู้สถานที่
เพียงแต่ว่าช่วงเดี๋ยวรออันนี้เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้สอบปากคำชัดแจ้ง
แต่แต่การที่ศาลออกหมายจับนี่ก็แสดงว่าช่วงเวลาการตายก็คงอยู่กับน้ำอุ่นถูกต้องฮะคงคงคงไม่ย้อนกลับไปที่บางบัวทองแล้ว
ก็มีโอกาสครับมีโอกาสนะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งให้ผมตอบอะไรแน่ชัดเลยครับนะครับแต่ว่าตามวิทยาในเมื่อการกระทำความผิดเกิดขึ้นในเขตของที่เราพบศพที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับเราก็คงต้องดำเนินคดีไปก่อนนะครับแล้วก็ร่วมกับทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เพื่อให้ญาติได้เจอแต่เขาบอกว่าเขาไม่ทราบว่า
ในขณะนั้นลาลาเบลเสียชีวิตหรือไม่อย่างไรเขาไม่รู้
นะครับ ท่านครับตอนนี้ที่ที่สังคมตั้งข้อสังเกตเรื่องนาฬิกาสีทองกับผู้ชายที่ลูบหัวน้อง
ตอนนี้สรุปหรือยังครับเป็นของใครครับ

ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะอยู่ในระหว่างที่กำลังทำการสอบสวน นะฮะ ครับผม
กำลังจะไปไหนใช่ไหมฮะผมยังไม่ได้ถามเขานะฮะโทษทีต้องขอโทษที
เดี๋ยวคงเป็นหน้าที่ของฝ่ายสืบสวนและก็สอบสวนต่อ นะครับ
อะไรนะฮะ ดูเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนเป็นพฤติกรรมกำลังจะหลบหนีไหมครับเพราะว่ามีการแวะเติมน้ำมันอะไร อ๋อ

ส่วนถามแล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบเขาจะพูดยังไงก็เป็นสิทธิของเขานะครับ
เรามีหน้าที่ในการดำเนินการตามข้อกฎหมายอย่างไร
เราก็ดำเนินการไปตามนั้นนะครับ
แต่ณวันนี้แน่ชัดเราจับกลุ่ม นะครับ
นักงานสอบสวนนะครับ เป็นคดีอุกชะกันหรือไม่
ผู้ต้องหาน่าจะหลบหนีหรือไม่อย่างไรเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนครับ
ตอนอยู่ในห้องเนี่ยครับเบลให้ข้อตอนตัวน้ำอุ่นให้ข้อมูลไหมครับว่ามีการทดสอบไหมครับ
ว่าเบลยังมีชีพจรไหม
ยังหายใจหรือเปล่าเขาได้ให้การในส่วนนี้ไหมครับล่าสุดเนี่ยครับ
เขาไม่ทราบครับตัว เขาไม่ทราบ ไม่ได้มีการทดสอบอะไรใดๆเลยเหรอ
ครับเขาเขาบอกเขาไม่ทราบแค่นั้น ว่าจะถึงกับเสียชีวิตหรือว่าเป็นอะไรยังไง
นะครับ ท่านครับเดี๋ยวท่านจะไปสอบแล้วผมบอกนะครับ
ไม่ละครับ เดี๋ยวผมให้ท่านรอง นิตินัน นะครับ ก็ได้พูดคุย นะฮะว่า เขา ให้การเป็นประโยชน์กับรูปคดีหรือไม่อย่างไร
ก็ณเวลานี้เท่าที่ฟังเขาก็ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีพอสมควร นะครับพอสมควรนะครับ
แต่ว่าก็ขอเป็นเรื่องของการสอบสวนขยายผลต่อ นะครับ
ยานหลักฐานที่ตำรวจมีครับโดยโดยโดยเฉพาะเรื่องแชทแชทลับที่ทางแฟนน้องเบลเอามาให้ฮะเรื่องการพูดถึงเรื่องศพว่าไม่มีอะไรกันกับศพอะไรทำนองนี้ อ๋อ ขอเป็นเรื่องของ นะ
อันนี้ขอเป็นเกี่ยวกับเรื่องการสอบสวนก็แล้วกัน นะครับ
ครับ อย่างอื่นมีอะไรไหมครับ วันนี้น้ำอุ่นตอนสอบอาการเขาเป็นยังไงบ้างคะเครียดมาก ก็
ผมว่าถ้าคนถูกแจ้งข้อกล่าวหา ก็เป็นธรรมดานะครับ นะครับ
ถูกจับก็ก็เป็นธรรมดาของคนนะจะบอกว่าเขาเครียดมากน้อยแค่ไหน
ก็ก็ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าผมว่าก็เป็นธรรมชาติดูแล้วก็ก็เป็นธรรมชาตินะครับ
ตัวของใครนะฮะน้ำอุ่นเหรอฮะ อ๋อก็ เขามีอาชีพอย่างนี้ นะครับ
ก็คือ พาหรือว่าเป็น

ไปดื่มเหล้าไปปาร์ตี้ไปอะไรยังไง
แต่ครั้งนี้นะครับเขาอ้างว่าเขาไม่ได้เป็นคนพาไป
เขาเปรียบเปรียบเสมือนเป็นคนไปร่วมงาน
เป็นคนไปร่วมงาน แล้วอย่างนี้เราต้องสอบเพื่อนบ้านที่คอนโดหรือว่าคนที่ดูแลคอนโด

อยู่ในส่วนที่เราต้องขยายทั้งหมดไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะเรื่องของน้อง
ลาลาเบลนะเป็นทุกเรื่อง นะครับผมผมทราบอยู่ว่าสื่อมวลชนกำลังสนใจว่า
ใครที่เกี่ยวข้องที่บางบัวทองที่บางใหญ่ใครเกี่ยวพันบ้าง
ทำอะไรกันอย่างไรทำไมถึงทำตอนนี้เราขยายหมดครับ
แต่เพียงแต่ว่าอยู่ในห่วงของการดำเนินการนะครับ
ขอเวลา นะครับ ใน ส่วนของโมเดลลิ่งนี่เราจะเข้าข่ายด้วยไหมอะคะ โมเดลลิ่งที่พาน้องเบลไปในร่วมงานเนี้ยค่ะ อะไรนะฮะ ก็
ผมยังตอบไม่ได้ไงฮะว่าอยู่ในระหว่างที่ดำเนินการอยู่นะครับว่าใครผิดอะไรยังไงบ้างนะครับ
ต้องต้องขอเวลาในการสืบสวนสอบสวน นะครับ มี ใครเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมบ้างหรือยังครับ
ที่นี่ใช่ไหมฮะ ที่ของผมยัง ที่ของผมยังใช่ครับ กับน้ำอุ่นนะครับ
จากเกิดคดีน้องลาลาเบลมีมีผู้หญิงคนไหนหรือพริตตี้
คนไหนมาแจ้งว่าถูกน้ำอุ่นล่วงละเมิดอะไรอย่างนี้มีไหมครับ วันนี้มีไหม ยังไม่มีครับ ก่อน
ก่อนหน้านี้ยังไม่มีเหมือนกัน รวมถึงบ้านที่จ้างไปด้วยครับ ครับ
พริตตี้รายหนึ่งเข้ามาแจ้งความหรือร้องเรียนอะไร
ฟังว่ามีส่วนหนึ่งนะครับ มีส่วนหนึ่งที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
นะครับมีส่วนหนึ่ง นะครับแต่ยังไม่ได้สอบถามรายละเอียด
นะครับว่ากี่ท่านนะครับแต่ณเวลานี้ที่ทราบมีหนึ่งท่าน
นะครับ ครับ มีข้อหาอื่นที่ได้มีการนำเสนอต่อศาลและศาลไม่อนุมัติในข้อหา
ไม่มีนี่ครับเท่าที่ผมทราบจากทาง ท่านผู้บังคับการ
ก็คงต้องต้อง คืออย่างนี้ฮะก็ต้องขอขอเรียนกับผู้สื่อข่าวผมพอเข้าใจนะครับ
มากนักก็ ก็ไม่ได้นะครับ
แต่เพียงแต่ว่าก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าคือณเวลานี้เนี่ยทางท่านผู้บังคับการเองท่านรองนิตินันเอง
ก็พยายามที่จะเร่งคดี และก็พยายามจะให้ผู้สื่อข่าวได้ทราบความเคลื่อนไหวของการทำงานอยู่ตลอดเวลา
อย่างเช่นวันนี้ก็เช่นกัน นะครับจริงๆผมก็ว่าทางผู้สื่อข่าวก็รู้แล้วมีการจับกลุ่ม ถูกไหมครับ ทีนี้ก็ก็ชี้แจงให้ฟัง นะครับว่าจับแล้วข้อหาใดอย่างไรอะไรยังไงถามอะไร
ที่ผมตอบได้นะครับที่ที่มันไม่พันเข้ามาในเรื่องของการสืบสวนที่จะขยายต่อไปเกี่ยวเนื่องจน
ทั่งทำให้เสียหายต่อรูปคดีนะครับผมก็ตอบให้
ถ้าผมเชื่อก็คงไม่ขออนุมัติออกหมายจับในข้อกล่าวหานั้นๆนะครับ

ก็ก็ เราเราไม่เชื่อเราถึงได้ขออนุมัติออกหมายจับ
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะฮะว่าแนวทางการสอบสวนของเรานะครับ
เราถึงได้มั่นใจว่าเขาเนี่ย ผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่สามารถที่จะทราบหรือรู้ได้
หรือมีการตกลงกันตามคำพูดอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
นะครับเราถึงได้ขออนุมัติออกหมายจับในข้อหาอย่างที่ว่าให้ฟัง นะครับ
ครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ